ไปข่าวรอบบ้านเราเนี่ยฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
จะพาลงปักใต้บ้านเราก่อนนะครับ ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
แม่ค้าขายทุเรียนครับคุณผู้ชมครับ
ขนทุเรียนนะครับเป็นรถนะฮะ สามพันห้าร้อย กิโล เยอะไหมครับ ครับ โอ้โห

ไปที่อำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปแก้บนไอ้ไข่ว่างั้นนะครับ

ใช่แบบนี้แหละครับผม รถบรรทุกนะฮะ
นี่คนที่มารอเนี่ยครับ มารอ มารอทุเรียนนะ คือดู สิ
เอากล้องมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าแม่ค้าทุเรียนมาจากนู่นแหละครับชุมพรขับรถลงใต้นะครับ
รถบรรทุกบรรทุกทุเรียนเต็มลำครับที่มีทั้งทุเรียนหมอนทองก้านยาวและชะนี
น้ำหนักรวมทั้งสิ้นก็ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม
ขับมาจอดที่วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ถ้าเกิดพี่ทิเป้ไม่บอกก่อนนี่นึกว่ารถเขามาขายนะเนี่ย

คือแก้บนเนี่ยแก้บนไอ้ไข่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเจดีนะครับ
ที่สี่แยกปฐมพรจังหวัดชุมพร ก็ได้มาบนบานสารกล่าวไอ้ไข่
ไว้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ขอให้ค้าขายทุเรียนได้กำไรตามเป้า
ปรากฏว่าเธอสามารถขายทุเรียนได้เกินเป้าทะลุไปถึงเลขแปดหลักนะครับ
จึงมาแก้บนด้วยทุเรียน สามพันห้าร้อย กิโลกรัม โอ้โหครับ
รวมราคาประมาณสองแสนกว่าบาทแล้วก็จุดประทัดหนึ่งล้านนัด
น้ำแดงสิบขวด ขนมเปี๊ยะสิบกล่อง และรูปปั้นไก่ชนอีกสองตัว
ประทัดตั้งหนึ่งล้านนัดเลยนะฮะ ใช่ครับ
นี่ครับหลังจากเจ๊แป้งพร้อมด้วยญาติเข้ากราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่
แล้วก็จุดประทัดหนึ่งล้านนัดแก้บนเรียบร้อยแล้ว ก็มาแจกทุเรียนบรรทุกนะครับ
ทุเรียนที่บรรทุกมานะครับบอกว่าไม่เอากลับแจกชาวบ้าน
นับพันคนมาเข้าแถวรอรับแจกทุเรียนกันอย่างคึกคักล่ะครับ
ค่ะ ซึ่งพูดถึงไอ้ไข่เนี่ยนะคะ ก็เป็นรูปปั้นแกะสลักเด็กชาย
อายุประมาณสิบขวบคุณผู้ชมแล้วเขามีความเชื่อไง
เขาเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณลูกศิษย์หลวงปู่ทวดที่อยู่เฝ้าทรัพย์สมบัติโบราณบริเวณนี้ค่ะ

บอกว่ามักจะเจอวิญญาณไอ้ไข่มาแกล้งเล่นเสมอเลย
ทีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยก็มีการแกะสลักรูปปั้นไอ้ไข่ขึ้นมา
ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้บูชาไปขอโชคขอลาบมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วสิ่งของแก้บนนะคุณส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการจุดประทัดเห็นไหม
อย่างเจ๊แป้งมาจุดประทัดหนึ่งล้านนัดถูกไหมคะ
แล้วก็ยังมีพวกรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กแล้วก็ของเด็กเล่นต่างค่ะ

ครับนี่ชาวบ้านก็ได้รับทุเรียนกันไปคนละลูกสองลูกแบบนี้เลยนะครับ
ใครที่ไปที่นครศรีเนอะก็จะไปกราบไหว้เนอะ